หลังจากกลับไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวใช่ไหมรถตู้ที่แบบเหมาไปคราวนี้ก็รับคนกลับมา
ก็จะมาส่งตามทางตามทางตามทางปรากฏว่าไปชนประสานงากับรถกระบะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีครับทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บ สิบสอง คน
นี่แหละครับเป็นภาพจากหน้ารถกระบะฮะ หน้ารถกระบะครับ
เห็นนาทีที่รถกระบะขับกินเลนขวาแล้วประสานงากับรถตู้ที่ขับสวนมาในช่องทางปกติ
โอ้โห รถตู้ก็พยายามนะครับหักพวงมาลัยหลบแต่มันไม่พ้นนะครับ
คุณผู้ชมนะฮะหักแล้วไม่พ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับ
ตอนช่วงตีสี่ที่ผ่านมานี้เองบริเวณถนนเรียบคลองสาม
หน้าหมู่บ้านไทยสมบูรณ์สามตะบนคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
หลังเกิดเหตุตำรวจภูธรคลองหลวงเจ้าหน้าที่กู้ชีพเนี่ยครับโอ้โหหักแล้วหลบไม่ทันจริงๆ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบรถตู้โดยสารสภาพด้านหน้าแล้วก็ข้างรถฝั่งขวาพังยับครับ
มีผู้โดยสารติดอยู่ในรถด้วยไม่สามารถออกมาได้กู้ภัยต้องเอาเครื่องตัดถ่างมา
แล้วก็งัดผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาครับจากการสอบถามทราบว่าในรถตู้เนี่ย
มีผู้โดยสารทั้งหมดสิบสองคนรวมคนขับด้วยนะคุณผู้ชมนี่ดูสภาพสิฮะ
คนตรงนั้นเป็นยังไงเนี่ยไอ้ฝั่งตรงนั้นเนี่ย
คือมาจากอุบลรัชธานีรถตู้เนี่ยมาส่งคนตามหมู่บ้านแถวแถวคลองสามนี่แหละ
ส่งไปแล้วคนเดียวนะตอนเกิดเหตุนะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอก
เขานั่งอยู่แถวกลางมองไม่เห็นเหตุการณ์หรอกแต่รู้สึกได้ว่าชนกันแรงมาก
โดยผู้ที่โดยสารมาในรถตู้ได้รับบาดเจ็บทุกคน
หลังจากประถมพยาบาลเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงครับ
แต่ไม่พบคนขับรถกระบะในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ

ติดตามคนขับรถกระบะมาสอบปากคำ
เพราะว่าติดต่อไปทางญาติของคนขับรถกระบะแล้ว

จะได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์กันไป
แล้วก็สารเสพติดด้วยนะครับส่วนคนเจ็บทั้งหมดสิบสองรายนะครับ
ในจำนวนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
กล้องหน้ารถเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่ารถกระบะขับ
เปลี่ยนเลนมาชนรถตู้จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ